กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าคดีรถเบนซ์ชนรถฟอร์ด
แล้วก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตสองคนนะคะ
ล่าสุดค่ะพนักงานสอบสวนก็เตรียมที่จะประสานไปยังบริษัทรถยนต์ที่ประเทศฮ่องกง
ที่ฮ่องกงนะคะเพื่อที่จะขอข้อมูลของ Mercedes-Benz คันดังกล่าวค่ะ
พันตำรวจเอกเอกราชอุ่นเจริญ ผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยา
หัวหน้าชุดสอบสวนเดินทางไปยังสถานีตำรวจภูทรพระอินราชา
อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เพื่อตรวจสอบดูสำนวนการสอบสวนที่ผ่านมานะคะ
รวมถึงการรวบรวมพยานหลักฐานในคดีที่นายเจนภพวีรพรตกเป็นผู้ต้องหาขับรถยนต์พุ่งชนท้ายรถของนิสิตปริญญาโท
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตสองคนค่ะ
ซึ่งคดีนี้มีความคืบหน้าไปมากนะคะ
โดยพนักงานสอบสวนได้ประสานศูนย์บริการรถยนต์ เมอร์เซเดส-เบนซ์ ประเทศไทย
เพื่อเข้าตรวจสอบหาสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้
โดยเฉพาะกล่องสมองกลของรถยนต์ที่บันทึกข้อมูลเอาไว้
แต่ได้รับการปฏิเสธโดยอ้างว่าไม่มีเครื่องมือที่ทันสมัยพอ
จึงเตรียมให้ตำรวจประสานไปยังศูนย์เมอร์ซิเดสเบนซ์ฮ่องกง
ซึ่งมีอุปกรณ์ตรวจสอบที่ทันสมัยมาตรวจสอบแทน
ด้านอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะคะได้สั่งการให้สำนักงานขนส่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เข้าพบกับพนักงานสอบสวนติดตามความคืบหน้าของคดี
เพื่อทราบถึงพฤติกรรมของนายเจนพบวีรพร
ผู้ต้องหาในคดีนี้มีพฤติกรรมขับขี่รถเป็นอย่างไร
หากการสอบสวนหรือสารพิจารณาแล้วพบว่าเป็นบุคคลขับรถเป็นอันตราย
ก็จะเพิกถอนใบอนุญาตขับรถยนต์เป็นการถาวรหรือว่าตลอดชีพนั่นเอง
ที่ต้องมีการตรวจสอบก็เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการวิเคราะห์จากคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็เลยต้องตรวจสอบว่าขับมาเร็วขนาดนั้นจริงหรือเปล่านะคะ